ข่าวของนางสาวแอม ท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์เปิดเผยว่า
แอมนอนเรือนจำคืนแรกเนี่ยเครียดความดันขึ้น ส่งโรงพยาบาลกลางดึกอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับ
แต่ยังไม่กระทบกับลูกในคันนะฮะ แต่อันหนึ่งสิครับคุณผู้ชม
พบว่าเธอมีประวัติการรักษาอาการทางจิตเวชแต่ตอนนี้ขาดการรักษามาสองปีแล้ว
นายอายุสินทบพันธ์ครับท่านอธิบดีกรมราชธรรมเปิดเผยบอกว่า
หลังจากรับตัวนางสาวแอมอายุ สามสิบหก ปีผู้ต้องหาคดีฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
คุมขังที่ทันทะสถานหญิงกลางแล้วก็ฝากขังครั้งแรกสิบสองวัน
ภูมิในการทันทะสถานหญิงกลางรายงานว่า ค่ำเมื่อวานนี้แอมเครียดครับ
วิตกกังวลความดันสูงอีกแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย มิลลิเมตรประหลอด ตาพร่ามัวเลยครับ
ตอนสี่ทุ่มคุณผู้ชมนำตัวส่งโรงพยาบาลรัชธรรม
แพทย์ตรวจและให้ยารักษาแล้วส่งตัวกลับนะครับ
แพทย์ตรวจชีพจรทารกในคันพบว่าชีพจรปกติ
วันนี้แอมยังมีอาการวิตกกังวลแล้วกินอะไรไม่ได้ครับ
จากการตรวจสอบประวัติพบว่า นางสาวแอมเคยรักษาอาการทางจิตเวชที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเมื่อห้าปีก่อน
แต่ขาดการรักษาต่อเนื่องมาสองปีแล้ว
วันนี้โรงพยาบาลราชธรรมจะส่งจิตแพทย์ไปตรวจอาการว่าป่วยในขั้นไหนเพื่อจะรักษา
ทั้งนี้ทันทะสถานหญิงกลางมีการดูแลผู้ต้องขังที่ป่วยจิตเวทอยู่แล้วนะครับ
ผู้สื่อข่าวโทรศัพท์สอบถามนางสาวธันนิชาเอกสุวรรณวัฒน์ทนายความของ นางสาวแอม
เปิดเผยสาเหตุที่ไม่ยื่นประกันตัวก็บอกว่าเป็นความเห็นร่วมนะครับกับลูกความเห็นตรงกัน
เพื่อให้ศาลเห็นว่าไม่ได้ไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานในช่วงที่ส่งทีมทนายไปพบลูกความ
ก็นำของใช้ส่วนตัวไปให้แล้วก็แอมเนี่ยยังมีอาการเครียดนะนะครับ
เธอเนี่ยจะทำคดีเกี่ยวกับการเสียชีวิตของก้อยแต่หากมีคดีอื่นเนี่ยเพิ่มเติมก็จะดูแลเองทั้งหมดครับ
มีค่ะมีมีส่งเจ้าหน้าที่ไปมีส่งคนไปแล้วค่ะ มีคนดูแล take care น้องค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคืนแรกแอม อ๋อก็ส่งไม่ไม่ได้ถามว่าคืนแรกหรือเป็นยังไง เพราะว่าเขาจะไป
ส่งแค่ เสื้อผ้าส่งอาหารอะไรอย่างนี้ของจำเป็นที่ต้องใช้ ตามระเบียบของของที่นั่นนะคะความเครียดเป็นอยู่แล้ว
ปกติแอมเป็นคนเครียดอยู่ตามที่เห็นเพราะอาการตั้งครรภ์เนาะอยู่แล้ว
ส่วนการความดันไม่แน่ใจว่าเขาให้เอาเครื่องวัดความดัน
ในในรูปแบบที่เขากำหนดกรอบสีดำ

จัดการเตียงไว้ให้ แอนมีส่วนเกี่ยวข้อง

ผู้ตายส่วนคนอื่นนั้นที่ยังไม่ได้รับ ที่เห็นว่าเขายังไม่ได้รับมอบหมาย
เขายังไม่ได้มอบหมายให้พี่เนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องแต่ถ้าถ้าดูแล้วโดยสันนิษฐานทั้งหมดแล้วพี่
นายระพีชำนาญเรือนะครับผู้ประสานงานเหยื่อในคดีนี้
เปิดเผยบอกว่ามีข้อมูลผู้เสียหายเพิ่มอีกสองคน
ครับคนแรกเกิดขึ้นเมื่อสิบปีก่อน
อยู่ระหว่างติดต่อนางรัฐครับนางรัฐนี่เป็นแม่ของผู้เสียชีวิต
จะมาให้ข้อมูลซึ่งญาติก็คล่องใจการตาย
เนื่องจากติดต่อกับแอมก่อนเสียชีวิต

โดยผู้ตายเนี่ยซื้อตึกติดกับวัดสามพรานแล้วก็เสียชีวิต
หากการตายเชื่อมโยงกับแอมจริงครับก็จะเป็นรายแรกเลยนะ

นอกจากนี้นะครับยังได้รับการติดต่อจากครอบครัวของนิด

ที่เสียชีวิตในนครปฐมเมื่อปี
หกสิบสาม ญาติระบุว่าแอมอยู่ด้วยก่อนเสียชีวิต
อยู่ระหว่างการตรวจสอบรายละเอียดนะครับ
พรุ่งนี้จะนำข้อมูลมามอบให้กับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับ
เมื่อกี้ รายล่าสุดนะครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยผมได้ข้อมูลได้เป็นได้ชื่อแม่เขาแล้ว
ได้เบอร์โทรแม่เขาแล้วแต่เดี๋ยวขอทำรายละเอียดอีกนิดนึงนะครับ
แล้วก็สองเมื่อเช้านี้เองครับ
ผมบอกเปรยเอาไว้เลยว่าชื่อนิด เป็นวิศวกร
เสียชีวิตอยู่ในพื้นที่ของ นครปฐม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมได้ละเอียดเสร็จปุ๊บ

วันนี้ผมว่าทุกคนที่เป็นญาติที่มีเสียชีวิตในลักษณะแบบนี้

ต้องรีบออกมาให้ข้อมูลนะครับ
นายระพียังระบุอีกว่าเบื้องต้นสามารถ
แบ่งกลุ่มเหยื่อที่เกี่ยวข้องกับแอมได้ห้ากลุ่มคุณผู้ชมครับ
คือกลุ่มคนที่เล่นแชร์กับแอมแล้วเสียชีวิต
กลุ่มที่แอมยืมเงินแล้วเสียชีวิต
กลุ่มที่ให้เงินกับแอมไปปล่อยกู้แล้วเสียชีวิต
กลุ่มที่นำรถยนต์ไปจำนำหรือเอาทรัพย์สินไปให้แอมจำนำก่อนเสียชีวิต
และ ห้า กลุ่มที่ทำธุรกรรมกู้เงินสหกรณ์โดยให้แอมดำเนินการแทนก่อนเสียชีวิตครับคุณผู้ชม
ญาติของผู้เสียชีวิตทุกกลุ่มสามารถเข้ามาให้ข้อมูลได้นะครับ
รวมถึงหมอดูที่ก้อยติดต่อก่อนเสียชีวิต
นอกจากนี้นะครับเรียกร้องให้ตรวจสอบรถฟอร์จูเนอร์ที่แอมใช้
เพราะสงสัยว่าอาจจะมีการสวมทะเบียนและอาจจะเชื่อมโยงกับเหยื่อที่ชื่อนิดด้วย
ทำให้ขณะนี้นะครับข้อมูลที่รวบรวมได้มีผู้เสียชีวิตสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับแอมสิบสี่ศพครับ
สี่ศพกับสองคนใหม่นะครับที่คุณระพีเนี่ยเปิดเผยในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ
ซึ่งก็จะมีพยานปากสำคัญอีกกลุ่มหนึ่งนะคะเป็นเยาวชนค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็วันนี้เนี่ยตำรวจกองปราบปรามได้พาเยาวชนกลุ่มนี้เนี่ยไปชี้จุดที่แอมจ้างวาน
ให้ทำลายหลักฐานในคดีทิ้งนะคะ วันนี้เนี่ยตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะ
ตำรวจกองกำกับการห้ากองบังคับการปราบปรามพาเยาวชน ปากสำคัญนะคะเป็นกลุ่มเยาวชนนะคะ
ไปชี้จุดเกิดเหตุที่บ้านพักในตะบนสวนกล้วยอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่แอมเอาถุงดำให้เยาวชนกลุ่มนี้เอาไปฝังดินหลังจากที่แอมลงมือกับเหยื่อก็คือก้อย
เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาให้เงินค่าจ้าง ห้าร้อย บาท แต่เยาวชนกลุ่มนี้ยังไม่ได้เอาไปฝัง
เพราะไปทราบข่าวการเสียชีวิตของก้อยแล้วเขารู้สึกผิดสังเกตก็เลยเปิดถุงดำออกดูปรากฏว่า
ข้างในนี้เป็นกรอบป้ายทะเบียนรถเอกสารประจำตัวของนายสุทธิศักดิ์หรือแด้อดีตสามีของแอมที่เสียชีวิตไปอีกคนหนึ่งเนี่ยนะคะ
ก็รีบประสานญาติของนายแด้ส่งมอบให้กับตำรวจกองปราบปรามซึ่งต่อมาถึงได้รู้ว่าขวดขวดนั้นเนี่ยเป็นขวดสารไซยาไนด์ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยต่อมาแอมเกิดเปลี่ยนใจก็ติดต่อหากลุ่มเยาวชนกลุ่มนี้อีกครั้งหนึ่งบอกให้เอาถุงดำมาคืนที่นครปฐมให้เงินค่าจ้างหมื่นหนึ่ง
แต่ว่ากลุ่มเยาวชนกลัวว่าจะเกิดอันตรายก็เลยปฏิเสธค่ะ
หลังจากตำรวจคุมเยาวชนกลุ่มนี้ชี้จุดแล้วเนี่ยนะคะก็ใช้เวลาไม่นานก็พาทั้งสองคนกลับออกจากพื้นที่ไปค่ะ
มีรายงานบอกว่าของกลางที่เป็นขวดสารสายนายที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยจากการสอบปากคำของวัยรุ่นนะคะ
ทราบว่าช่วงก่อนสงกรานต์แอมเนี่ยเอากล่องพัสดุนำจ่ายในชื่อของตัวเองที่หน้ากล่องมาให้เขาแล้วว่าจ้างให้เอาไปฝังดินให้ห้าร้อยบาท
เขาสงสัยหนึ่งในหนึ่งในสองเนี่ยก็เลยเปิดกล่องแล้วดมสารนั้นดมว่ามันเกิดมันคืออะไร
ปรากฏว่าดมแล้วเนี่ยเกิดอาการเวียนหัวมึนงงเป็นแบบนี้ไปถึงสามวัน เนี่ยค่ะ
ส่วนที่เขาไม่ได้เอาหลักฐานไปฝังก็เพราะว่ามันติดมันช่วงสงกรานก็วัยรุ่นก็ไปเล่นสงกรานกันจนลืมเรื่องนี้ไป
พอแอมเนี่ยรู้ว่ายังไม่ได้เอาไปฝังก็รีบขับรถมาหาแต่ว่ามาไม่ทันค่ะเพราะว่าตำรวจเนี่ย ยึดไปแล้วนะคะ
ความคืบหน้าคดีนี้ตอนนี้พันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการตำรวจกองปราบปรามยืนยันว่าคดีของก้อยที่กองปราบปรามรับผิดชอบเนี่ยนะคะ
มีทั้งพยานหลักฐานนะคะแล้วก็ประจักษ์พยานพยานวัตถุและนิติวิทยาศาสตร์คือเรียกว่าหนักแน่นพอที่จะเอาผิดได้นะคะ
และเบื้องต้นก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน แต่ถ้าพบว่าการฆ่านั้นมีวัตถุประสงค์อื่นแอบแฝงไม่ว่าจะประสงค์ต่อทรัพย์หรือปกปิดความผิดอื่นก็จะถือว่าเป็นความผิดในอีกกระทงหนึ่งค่ะคือมั่นใจหลักฐานเพราะว่ามีมากเพียงพอนะคะครับ
แล้ววันนี้ค่ะตำรวจก็ยังเชิญตัวพี่สาวของก้อย

สืบสวนสอบสวนแล้วก็ยังเชื่อว่า
แอมเนี่ยทำเรื่องนี้คนเดียวไม่มีใครร่วมมือด้วย

จะอาศัยความใกล้ชิดส่วนตัวในการก่อเหตุ
ส่วนที่ทำไมแอมถึงมีความรู้เกี่ยวกับสายนาย
อันนี้ตำรวจบอกต้องให้ความเป็นธรรมกับพี่สาวเขา
เพราะว่าถึงแม้ว่าเขาจะเปิดร้านขายยา
แต่ว่าสารนี้มันไม่ได้มีการอนุญาตให้ซื้อขายได้ทั่วไป

ผู้ก่อเหตุจะไปซื้อไปเอามาจากแหล่งไหน
ตอนนี้ตำรวจบอกว่ามีข้อมูลเรื่องนี้อยู่แล้วค่ะ
คดีของก้อยที่บางปงนะครับก็ เราถือว่าเรามีหลักฐานที่ ชัดเจนนะครับชัดเจนเรามีความเชื่อมโยงนะ
ในเรื่องของหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ในเรื่องของประจักษ์พยานเรื่องของพยานวัตถุอันนี้ถือว่า
ฆ่า ผู้อื่น
ยกตัวอย่างฆ่าผู้ตายเพื่อจะไปรักทรัพย์เขา
เช่นไปเอาทรัพย์สินเขาอันนี้ก็จะมีผิดอีกอนุหนึ่ง
ซึ่งเราอาจจะต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเติมซึ่งเป็นโทษประหารชีวิตด้วยเช่นกัน
คุณผู้ชมครับตำรวจภาคเจ็ดนั้นนำหมายสารเข้าตรวจ
บ้านพักของพี่สาวของแอม
หลังจากพบข้อมูลที่ต้องสงสัยเกี่ยวกับไซยานาย
ขณะเดียวกันนะครับก็พบด้วยว่าพี่สาวของแอมนั้น ไม่ได้เป็นเภสัชกรครับ
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะครับ
ตำรวจสืบสวนราชบุรีแล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขราชบุรี
ร่วมกันเข้าตรวจสอบบ้านพักหลังนี้ครับ
ในตะบนวังเย็นอำเภอบางแพรจังหวัดราชบุรี
หลังจากพบข้อมูลว่าเป็นบ้านญาติของแอม
สำหรับบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านนะครับชั้นเดียวฮะ
ปลูกในพื้นที่กว้างมีป้ายพื้นที่ส่วนบุคคล
ด้านหน้านะครับแบ่งเป็นห้องหลายคู่หา
เปิดเป็นร้านกาแฟ ร้านถ่ายเอกสาร ขายเฟอร์นิเจอร์และนวดแผนไทย
จึงแสดงหมายสารขอเข้าตรวจค้นครับ
ชาวบ้านให้ข้อมูลแบบนี้บอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ย
แต่ก่อนเป็นโรงเลี้ยงหมูแล้วก็ประกาศขายนะครับ
แล้วก็มีผู้หญิงมาทำธุรกิจขายเฟอร์นิเจอร์มาซื้อต่อ
แล้วก็ปรับปรุงเปิดทำกิจการหลายอย่าง
ส่วนแอมเนี่ยทราบเพียงว่าเป็นลูกคนละแม่

ซึ่งในจำนวนพี่น้องมีอดีตพยาบาลนะครับหนึ่งคนนะครับ

ซึ่งแอมเนี่ยเคยมาที่บ้านนี้ช่วงก่อนโควิด
แต่หลังจากนั้นก็ไม่เคยเห็นหน้าอีกเลยครับ
นี่คือเขามาเลี้ยงลูก เวลาออกจากพยาบาลนะคะมาเลี้ยงลูกรับส่งลูกเช้าก็ไปเย็นก็กลับ
วันก็ค้างไม่รู้เหมือนกัน ค่อยเขาเข้าไปแล้วจะออกไปค้างที่
ตอนไหนเราก็ไม่รู้นะ แต่ที่ไม่เห็นมาแน่ๆเลยนี่คือ กี่ปีได้แล้ว ช่วงหลังเนี่ย เนี่ยโควิดมาแล้วเนี่ยไม่เคยเห็น เพราะเขาไม่เคยมาทานข้าวที่นี่นะเราร้านค้า ตอนนี้คือ

ตำรวจชุดตรวจค้นได้เก็บหลักฐาน

เบื้องต้นพบเปลือกแคปซูล

ยังไม่มีการยืนยันจำนวนนะครับหลักฐานที่รวบรวมได้
ล่าสุดครับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับแจ้งประชาชน
แจ้งประชาชนหากมีเบาะแสหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับญาติพี่น้อง
ที่เสียชีวิตอย่างปริศนา
แล้วก็รู้จักกับแอมด้วยให้รีบเข้าแจ้งความเพิ่มเติมกับตำรวจนะครับ
สอดคล้องกับนายระพีชำนาญเรือนะครับเมื่อกี้เราเห็นพี่เขาไปแล้ว

เรียกร้องความเป็นธรรมในคดีของน้องก้อย

หากใครมีญาติที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับแอม
โดนยืมเงินลงทุนหรือเล่นแชร์ด้วยกัน

เพื่อขยายผลทางคดีครับ
มีความคืบหน้าในอีกด้านหนึ่งนะคะคุณผู้ชมคะมีผู้รอดชีวิตในคดีตายปริศนาในกลุ่มคนที่ใกล้ชิดกับแอมเนี่ยค่ะ
มาให้ปากคำกับตำรวจซึ่งล่าสุดก็ผู้หญิงคนนี้มีการเปิดใจกับทางไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
ถึงช่วงเวลาที่มันเกิดอาการประหลาดกับเขานะคะคุณปลาหรือว่านางสาวกันติมา
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตบอกว่า ยี่สิบสี่ กันยายนปีที่แล้วเธอเพิ่งหายจากโควิด
แอมเนี่ยมานัดไปกินข้าวกันที่ห้างแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีแต่ตอนนั้นเนี่ยเขามีอาการไอเล็กน้อย
แอมก็เลยให้ยาแคปซูลให้บอกว่าเนี่ยเป็นสมุนไพรแก้อาการไอเรื้อรัง
เขาก็ลองกินเข้าไปแล้วแอมหลังจากให้แล้วก็ขอตัวขอปลีกตัวไปทำธุระก่อน
ไปสามสิบนาทีเขาบอกว่าเขาเริ่มมีอาการมือเท้าชาหายใจไม่ออก
ก็เลยรีบโทรหาสามีให้ช่วยเอารถกู้ภัยพาส่งโรงพยาบาลด้วย โทรหาสามี
คุณปลาเนี่ยก็บอกหมอว่าเนี่ยกินยาตัวนี้เข้าไปนะ
แต่ว่าเนื่องจากกินไปแล้วไงฮะมันไม่มีตัวอย่าง

แต่หมอก็ให้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วก็รักษาเธอโดยการขับสารพิษออกจากร่างกายค่ะ
ย้ำบอกว่าตอนที่เธออยู่โรงพยาบาล
แอมไม่เคยติดต่อมาหาอีกเลยค่ะ
พี่ปาไอไม่เลิกเลยอะไรเงี้ยน้องก็ยื่นยาพร้อมน้ำส้มนั่นแหละ ให้พี่กินพี่ก็กินเดี๋ยวนั้นเลยเพราะว่าเรา

ก็คือก่อนหน้านั้นคือน้องเขาจะเอายา
พวกยาสมุนไพรอะไรพวกนี้มาให้กินอยู่แล้ว
ยาแก้โควิดอะพอหลังจากที่กินเสร็จปุ๊บ

น้องก็ขอตัวว่าเดี๋ยวไปซื้อของก่อน
ซื้อของให้ลูกเราเริ่มหายใจไม่สะดวกแล้ว
พอจอดรถเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ
ก็โทรหาน้องว่าแอมแอมพี่หายใจไม่ออก

เงี้ย ครับ น้องเขาก็บอกว่าพี่ปาหนูอะออกมาผิดทาง ก็รู้แล้วว่าตัวเองเริ่มไม่ไหวแล้วเพราะมือเริ่มแข็งแล้ว อ่าเนี่ยค่ะ

เป็นอีกคนนึงที่รอดชีวิตนะคะ

แล้วก็ถูกชักชวนให้เล่นแชร์วงเดียวกับผู้กองนุ้ย
แต่จังหวะนั้นเนี่ยแอมยกเลิกวงแชร์เขาก็เลยไม่ได้เข้าไปเล่นด้วย
ก็ได้คืนมาแค่หกหมื่นบาทค่ะอันนี้ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างผู้รอดชีวิตอีกหนึ่งคนนะคะ
ที่ไปเกี่ยวข้องกับนางสาวแอมค่ะ
และอีกหนึ่งคนที่ผมอยากจะชี้ให้คุณผู้ชมได้เห็นก็คือแต้ว
พอแต้วออกมาปั๊บจะมีวงแชร์วงหนึ่งเป็นวงแชร์มรณะ
ยิ่งดู ยิ่งเห็นเงื่อนงำครับคุณผู้ชมครับ
นี่คือข้อความสนทนาของวงแชร์ที่ระบุว่าต้นหนึ่งแสนส่งรายห้าวันทุกวันศุกร์มือละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ระบุชื่อผู้ร่วมวงมีใครบ้าง หนึ่งเท้าแชร์ สองน้อยผัก สามนุ้ยตำรวจ สี่น้องแต้ว ห้าครูออส หกน้องมิ้งโชห่วยและเจ็ดไม่ได้ระบุชื่อ
คุณผู้ชมมาไล่เรียงตามรายชื่อขนลุกครับ
พบว่าลูกแชร์วงนี้ น้อยผักนุ้ยตำรวจหรือว่าผู้กองการดาและครูออสเสียชีวิตแล้วครับ
ส่วนรายชื่อสุดท้ายที่ไม่ได้ระบุคาดว่าก็คือก้อยผู้เสียชีวิตที่จังหวัดราชบุรี
โอ้โหคุณผู้ชม และที่น่าสนใจในรายชื่อนี้มีอย่างน้อยสองคนที่ยังไม่เสียชีวิต
หนึ่งในจำนวนนี้คือแต้วครับที่มาคุยกับทีมข่าวของเรา
แต้วเริ่มเล่าบอกว่าแอมเป็นเท้าแชร์ครับ
รู้จักกับแอมเพราะว่าเป็นเพื่อนของพี่สาวและเป็นอดีตแฟนของพี่ชาย
แต่ไม่เจอกันมาสิบปีได้แล้วมั้งพบกันอีกครั้ง
มาพบกันอีกครั้งช่วงโควิดสองปีก่อน
คือแอมมาชวนลงทุนขายสเปรย์แอลกอฮอล์แล้วก็หน้ากากอนามัย
โดยให้นำเงินที่เปียร์ได้มาปล่อยกู้
จึงเห็นว่าเป็นช่องทางได้กำไรก็ตัดสินใจเล่นแชร์วงนี้
แต่หลังจากโอนค่าแชร์งวดแรก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไปไม่กี่วัน
ต่อมาแอมแจ้งว่าพี่น้อยผักเสียชีวิตซะแล้วนะ
แล้วก็โวยวายว่านำเงินแชร์ให้พี่น้อยยืมไปรวมห้าหมื่นบาท
จึงเกิดมีปากเสียงกันยกใหญ่แล้วก็ออกจากไลน์กลุ่มไปครับ
แล้วก็ทยอยผ่อนคืนเงินเธอ
แต่กรณีที่แต้วรอดชีวิตเธอเล่าบอกว่า
เพราะว่าเธอถอนตัวออกมาก่อน

ก็เลยไม่มีเวลาไปไหนมาไหนกับแอมครับ

พี่คนนี้พี่คนนี้เขาเสียนะ

หนูก็แบบยืนกลางว่าหนูไม่ยอมอะ
หนูก็หน้ามืดเลยวีดใส่เลยบอกว่า
หนูไม่สนหรอกว่าพี่จะเอาเงินไปปล่อยให้ใคร

เขาก็โอนเงินหมื่นห้าที่หนูส่งงวดแรกอะคืนพอหนูได้เงินคืนปุ๊บหนูกดออกจาก กรุ๊ปไลน์เลยค่ะ คุณผู้ชมครับผู้ร่วมวงแชร์ที่เสียชีวิตอีกคนคือครูออส

เข้าพบกับตำรวจสพดอนตูมจังหวัดนครปฐม

พิสูจน์คดีการตายปริศนาของคนรอบตัวแอมทั้งหมด

รู้พ่อรู้ว่าลูกสาวเนี่ยเล่นแชร์กับแอมแต่ไม่รู้วงเงินหรอกนะ ก่อนลูกสาวเสียชีวิตหนึ่งวันเนี่ยไปกินข้าวข้างนอกแล้วกลับมาดึกแต่ไม่รู้ว่าไปกับใครหลังจากลูกเสียชีวิตแอมก็ยังมาทวงเงินค่าแชร์กับพ่อเลยนะครับโดยมา
พร้อมกับแฟนของแอมครับ
เขารู้จักกันไงไม่รู้เลยทางไลน์ทางอะไร
เล่นแชร์เล่นอะไรกันเนี้ย มันเป็นแชร์ออนไลน์เหรอ ไม่รู้แชร์ไงครับเพิ่งแชร์ผมไม่ค่อยรู้เรื่องเขาหรอกแต่ตอนคืนเขาก็มากลับมาบ้านดึก ธรรมดาแล้วผมจะซื้อรถวิ่ง
ซึ่งลูกสาวเนี่ยไปร่วมงานศพมาครับ
โดยบอกว่าเป็นคนรู้จักกันจึงเชื่อว่า
คุณผู้ชมค่ะแล้วถ้าดูในลักษณะของการก่อเหตุเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาของการไปทำบุญไปสะดอกเคราะห์ไปดูดวงเนี่ยนะคะ
วันนี้ค่ะตำรวจได้เชิญตัวฤษีเจ้าของอาสมเนี่ยนะคะมาสอบปากคำในฐานะพยานค่ะ
เพื่อที่จะหาความเชื่อมโยงของคดีนี้นะคะ
ตอนสักประมาณเที่ยงๆตำรวจก็ไปเชิญตัวเจ้าของอาสมร่างทรงมาสอบสวนที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
ก็ไปที่สพเมืองจังหวัดนครปฐมด้วยนะคะ
หลังจากที่ตำรวจเนี่ยทราบว่าอาจารย์อ๊อกนะซึ่งเป็นฤาษีนะคะจะไปงานล้างป่าช้าที่วัดเจษฎารามพระอารามหลวง
ก็ไปเชิญตัวมาให้ข้อมูลในฐานะพยานแวดล้อมที่ใกล้ชิดกับแอม
เพราะเขาบอกว่าแอมเนี่ยมักจะพาคนที่เล่นแชร์หรือเกี่ยวข้องกับการเงินเนี่ยมาหาอาจารย์อ๊อกนี่แหละ
ตำรวจก็มีข้อมูลความเชื่อมโยงระหว่างแอมกับผู้เสียชีวิตแต่ละคน
แล้วก็พบว่าแอมเนี่ยมีการชวนไปดูดวงที่สำนักร่างทรงฤษีอาจารย์อ๊อก
ที่อยู่ในซอยครัวทองอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดสอบปากคำด้วยตัวเองเลยนะคะ
ซึ่งฤษีทั้งสองตนที่มาสอบมาให้ปากคำเนี่ยก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับคดี
แต่ยอมรับว่าเจ๊น้อยแม่ค้าขายผักเนี่ยเคยไปที่อาสม
ส่วนอีกสองคนคือครูออสกับผู้กองนุ้ยเนี่ย
แอมเนี่ยเป็นคนพามาที่อาสมเพื่อดูดวงแล้วก็รดน้ำมนต์ให้ตามปกติค่ะ
ส่วนบรรยากาศที่สำนักร่างทรงของอาจารย์อ๊อกวันนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปดูนะคะ
บ้านปิดไม่มีใครอยู่ค่ะล็อกกุญแจด้านนอก
เต็มไปหมดเลยค่ะมีเสียงพ่อแก่แล้วก็จะมีที่นั่งร่างทรง
ส่วนล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะทางบิ๊กโจ๊กนะคะ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

เบื้องต้นค่ะออกหมายจับเพิ่ม
หลังจากผลทางนิติเวชยืนยันว่าพบสายนายในร่างของสารวัตรปูนะคะ
ส่วนที่ไปค้นบ้านของพี่สาวแอม
ก็ปรากฏว่าพบหลักฐานที่เป็นประโยชน์กับรูปคดีด้วยค่ะ
ไปฟังท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพูดถึงเรื่องนี้หน่อยค่ะ
คืออย่างนี้เดิมเขาบอกร้านขายยานะแต่ว่าไม่ใช่เป็นร้านขายของชำนะแต่ว่าจุดรับส่งเนี่ย มีข้อมูลว่าเขาส่งยา
ที่นี่ตอนนี้เรากำลังกำลังซักปากคำพี่สาวอยู่
เป็นไซยาไนด์นะครับนะแต่ว่าการยอมเข้าสำนวนเนี่ยเราต้องส่งไปตรวจนิดหนึ่งนะ นะแต่หมอนิติเวชยืนยันว่าเป็นไซยาไนด์เป็นตัวเดียวกับที่พบในศพ
ก็ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ โดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งความผิดนะครับนะเดี๋ยวต้องไปอายัดตัวผู้ต้องหานะครับ คืออย่างนี้ อ่านี่
คุณผู้ชมครับข้อมูลของเหยื่อหลาย ๆ รายที่ตรงกันเนี่ยนะครับ คือเรื่องของการไปดูดวงใช่ไหมฮะเรื่องของการไปดู
คือมีเพื่อนเก่าคนหนึ่งของแอมเนี่ยเป็นหมอดูไพ่ยิปซี
แล้วก็แอมเนี่ยไปปรึกษานะครับไปเปิดไพ่บ่อยๆครูเกรซครับ
ครูเกรสคือเพื่อนที่รู้จักกับแอมแล้วก็เรียนมาด้วยกันกับแอม
ตั้งแต่ชั้นประถมจนถึงมัธยม นะครับแล้วก็เป็นเพื่อนกับนายสุรัตน์
หรือว่าบีผู้เสียชีวิตนะครับที่มีความเกี่ยวข้องกับแอมด้วย
กระทั่งครูเกสนะครับกับแอมเนี่ยกลับมาคุยกันอีกครั้งนะครับ
เมื่อปีที่แล้วเมื่อแอมรู้ว่าครูเกรสนะครับรับดูไพ่ยิปซี
โดยแอมเนี่ยมักจะมาปรึกษาเรื่องธุรกิจที่ทำอยู่เกี่ยวกับการปล่อยเงินกู้วงแชร์
เช่นจะมาถามว่าลงทุนแล้วจะคุ้มหรือไม่
หรือว่าจะทวงเงินจากผู้กู้ได้หรือไม่
ก็เคยมีเหมือนกันนะที่แอมเปิดไพ่ได้ไพ่สิบดาบหมายถึงอะไรอะ
ไพ่สิบดาบเนี่ยครูเกสบอกว่าหมายถึงอาจจะโดนหักหลัง
หรือว่าได้เงินคืนไม่เต็มครูเกรสเล่าต่อ
บอกว่าได้เปิดไพ่ดูดวงให้แอมครั้งสุดท้ายเมื่อปลายปี สองพัน
คาดว่าแอมเนี่ยน่าจะอธิษฐานถามเรื่องเงินนะนะแล้วก็งานที่มีเนี่ยนะครับมีแต่เรื่องเงินทั้งนั้น
หลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอกันอีกจนล่าสุดนะครับแปดเมษายนที่ผ่านมา
แอมเนี่ยติดต่อขอดูไพ่แต่ครูเกรสไม่ว่างครับ
กระทั่งมีนางสาวก้อยนะครับซึ่งครูเกสบอกว่าเห็นจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
จำได้เลยคนในคลิปเนี่ยที่ท่าน้ำอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีเนี่ย
คือแอมเพื่อนของเธอเองครับ
เล่าเยอะเลยนะคุณผู้ชมนะ ครูเกรซเล่าต่อ บอกแอมก็เคยชวนครูให้ไปลงทุนปล่อยกู้นะเมื่อสิงหาคมสองพันห้าร้อย
เนี่ย นะครับซึ่งมีครูคนหนึ่งมาขอกู้เงินด้วยแอมก็ตื้อปล่อยกู้เถอะครูเกรซปล่อยกู้เถอะ

ส่วนนิสัยใจคอของแอมเนี่ยนะครูเกรซบอกอย่างหนึ่งอยากรู้ไหมคุณผู้ชมอยากรู้ไหมว่าเป็นคนยังไงกับครูเกรซ
คือแอมเขาบอกว่าเป็นคนปากร้ายแต่ใจดีไม่ได้เป็นคนลึกลับนะครับหรือมีพฤติกรรมบ่งชี้ว่าจะเป็นฆาตกรจิตใจโหดเหี้ยม
อันนี้เป็นข้อมูลของครูเกสนะครับที่เป็น หมอดูไพ่ยิปซีที่เป็นเพื่อนของแอมครับ
แล้วก็ทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยนะคะบอกเพิ่มเติมด้วยว่าตอนนี้ตำรวจภาคเจ็ดกำลังสอบสวนพี่สาวของแอม
หลังจากที่เข้าค้นบ้านเมื่อช่วงตอนบ่ายนะคะแล้วก็มีการแจ้งอายัดตัวแอมด้วยนะคะ
จากผลนิติเวชออกมายืนยันว่าสารวัตรปูนั้นพบสารไซยาไนด์ในร่างกาย
ซึ่งถือเป็นความผิดในคดีเดียวกันก็ต้องแจ้งดำเนินคดีเพิ่มนะคะ

เราพักกันสักครู่ก่อนคุณผู้ชมคะกลับมาในช่วงหน้าเรื่องของ